สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศต้นสัปดาห์ค่อนข้างแปรปรวนค่ะ

ในวันนี้จะมีลมกระโชกแรงและมีฝนเข้ามาตกหนัก
เนื่องจากอะไรเกิดจากการที่ลมหนาวนะคะแผลลงมาประทะกับความชื้นนั่นเอง
หลังจากนี้ค่ะฝนจะแผ่กระจายไปยังภาคอื่น

เพราะว่าอุณหภูมิของประเทศไทยจะลดลง สามถึงห้า องศาค่ะ
ในขณะเดียวกันพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ยังคงน่าเป็นห่วง
เพราะว่าวันนี้ฝนจะกลับมาตกหนักอีกรอบค่ะ
เนื่องจากลมตะวันออกได้หอบนำความชื้นพัดเข้าปกคลุม
บริเวณไหนนะคะที่มีฝนตกบริเวณนั้นคลื่นอาจจะสูงมากกว่า สอง เมตร
เพราะฉะนั้นยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรืออย่างต่อเนื่องค่ะ